เสียชีวิตหลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับ
ล่าสุดตำรวจเชิญสองครอบครัวเข้าไปให้ปากคำ
ซึ่งญาติเห็นว่าตำรวจควรจะแจ้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับผู้ที่ก่อเหตุเพิ่ม
จนถึงขนาดนี้นะครับญาติของผู้เสียชีวิต
ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากผู้คู่กรณี

เราจะติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
ขับขี่โดยนายเจนพบเวียรพร
พุ่งชนรถของนางสาวชันธพัฒน์ฮ้อแสงชัยและนายกิษณะถาวร
นักศึกษาปริญญาโทจนไฟคลอกเสียชีวิต
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดวันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ได้เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
พร้อมสอบถามความคืบหน้าของคดี
ก่อนที่พนักงานสอบสวนจะส่งฟ้องต่ออายการ
ขณะที่ในส่วนของการดำเนินคดีนั้น
พนักงานสอบสวนเปิดเผยว่ามีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบ
ซึ่งวันนี้หัวหน้าชุดเดินทางไปสอบปากคำตัวของนายเจนพบเพิ่มเติม
พร้อมแจ้งข้อกล่าวหานักรวมถึงเจ็ดข้อหา
แล้ววันนี้ก็มีสอบเพิ่มเติมด้วยนะครับ ได้ที่ทราบมีเจ็ดข้อหานะครับ ครับ มีครับมีมีมีรองผู้การไปสอบ นะครับ รองผู้การที่เป็นหัวหน้าคณะพนัก
โดยเจ็ดข้อหาที่พนักงานสอบสวนได้แจ้งแก่นายเจม
พบคือ หนึ่ง ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถโดยเสพยาเสพติดเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานสอบสวนในการตรวจสอบผู้ขับขี่
ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานสอบสวน
โดยทั้งหมดนั้นพนักงานสอบสวนจะรีบสรุปสำนวนส่งให้อัยการเพื่อสั่งฟ้องในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้
ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตเตรียมขอความเป็นธรรมต่อศาล
หากข้อหาที่พนักงานสอบสวนแจ้งไปไม่ครอบคลุมกับความผิดของนายเจนพบ
ในข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ผลตรวจพิสูจน์ออกมาแล้วว่าความเร็วในขณะนั้น ใช้ความเร็ว สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งความเร็วขนาดนั้นในถนนหลวงเนี่ยถ้ามีการไป ชน รถคันอื่น
มันย่อมเล็งเห็นผลได้ว่า รถคันอื่นหรือว่าคนอื่นที่นั่งอยู่ในรถคันอื่นเนี่ย
สามารถที่จะถึงแก่ความตายได้

แต่จนถึงขณะนี้ผ่านมากว่าหนึ่งเดือน
ญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายนั้น
ยังไม่ได้รับการติดต่อจากนายเจนพบและครอบครัว
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าจะช่วยเหลือเยียวยาอย่างเต็มที่

มีการพูดถึงเรื่องเงินชดเชยอะไรอย่างนี้
เรื่องเงินไม่มีพูดถึงค่ะ
เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่กับทางทนายความคุยกันมากกว่า
ณตอนนี้เรายังติดใจอะไรกับการดำเนินคดีอยู่ไหม
คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ
เพราะว่าถ้าเพราะว่าเป็นตำรวจชุดใหม่เข้ามา
แล้วก็ทางทนายเราก็เฝ้าติดตามตลอดทั้งเรื่องการทำสำนวน
วันนี้ก็เลยเข้าเข้ามาดูเรื่อง

ก่อนหน้านี้นายเจนพบวิรพรผู้ก่อเหตุ
เพื่อเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
และสารมีคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราว
ล่าสุดทราบว่ามีอาการปลอดภัยแล้วและได้ออกจากโรงพยาบาลไป
ซึ่งทนายความของสองครอบครัวผู้เสียชีวิต

และครอบครัวของผู้เสียชีวิตยืนยัน
ว่าจะทวงความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่